ค่ะ สวัสดีค่ะ โยชิค่ะ รินดาธุรพันธ์ค่ะ
Miss Tiffany Universe สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ ร็อก
ขวัญลดา รุ่งโรจน์อำภาค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
Miss Tiffany Universe สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ ตัวเล็กนะคะ
พิมพิสาพานุปวินโชคค่ะ รองชนะเลิศอันดับสองค่ะ
มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
ก็เริ่มชินค่ะแล้วก็เริ่มปรับตัวได้เพราะว่าจากจากวันแรกค่ะ
ที่ได้รับตำแหน่งเนี่ยยอมรับว่าเครียดมากๆ แล้วก็เหมือนแบบ
เหมือนจิตใจเนี่ยก็เหมือนแบบดาวน์ลงอะค่ะ รู้สึกไม่ดี แล้วก็เหมือนแบบว่ากินข้าวไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะ
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็รู้สึกปรับตัวได้แล้วก็เหมือนอ่านคอมเมนต์นะคะ
ในแบบว่าในคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเราแล้วก็จากคนรอบข้างก็ให้กำลังใจเรา
เราก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีขึ้นค่ะแล้วเราก็รู้สึกแบบ happy ขึ้นค่ะ
ก็สำหรับโยคือดราม่าตั้งแต่เริ่มเลยค่ะตั้งแต่สามสิบคนเลยค่ะ
ก็รับมือโดยการที่เราเลือกอ่านที่อะไรที่ทำให้เราแบบว่ารู้สึกดีค่ะ
เวลาเราไปอ่านคอมเมนต์ที่แบบคือทำให้เรารู้สึกแย่อย่างนี้
ร่างกายเราก็จะเหมือนแบบพลังงานเราก็จะลดน้อยลงถอยลงมาเรื่อยๆค่ะ
และก็เวลาเอาอ่านคอมเมนต์ที่แบบให้กำลังใจเราทำให้เราสู้ต่อไปอย่างเงี้ย
พลังงานก็จะแบบเพิ่มขึ้นแล้วเราก็รู้สึกแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากขึ้นนั่นก็คือการรับมือเลือกสื่อที่ดี
แบบว่ากำลังใจที่ดีค่ะเก็บเก็บแต่ว่าสิ่งดีๆเข้าหาตัวเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แต่เหมือนที่พีคสุดก็ตอนที่รับตำแหน่งเนาะก็จะมีการเปรียบเทียบกับน้องร็อกตลอด เป็นไงบ้าง ค่ะ
ก็จริงแล้วอะค่ะ
ทุกคนทำได้ดีมากๆค่ะแล้วก็ในส่วนตัวของโยเนี่ยก็ทำอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
จากเด็กที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยในการเป็นนางงามเดินไม่ได้อะไรไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
แล้วพอมาถึงจุดๆเนี้ยในรอบ prelim หรือในเรียลิตี้เนี่ย
ทุกคนเห็นถึงการพัฒนาว่าเราแบบทำได้ดีมากขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็พอมาวันจริงเนี่ยโยก็พยายามทำทุกทางทุกวิถีทางที่จะทำให้แบบว่า
เราผิดพลาดได้น้อยที่สุดค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่
เราสามารถทำได้ในคืนวันนั้นค่ะ ใช่ในส่วนตัวของล็อกนะคะ
คือเราก็จะให้กำลังใจเพื่อนตลอดเพราะเราคิดว่าตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นชนะเลิศ
รองชนะเลิศหรือทุกๆตำแหน่งเนี่ยทุกๆตำแหน่งล้วนมีความสำคัญกันทั้งหมด
คือพวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสาวเพศสองต่อไป
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องให้กำลังใจโยชินะคะ
ก็คือเราคิดว่าสามคนสุดท้ายคือมันเราเข้ามาแล้วเรารู้สึกดีใจมาก
แล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
ค่ะก็บอกน้องค่ะว่าพยายามแบบว่าเลือกเสพแต่แบบข่าวดี
แบบน้องกินข้าวได้น้อยเออไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกอย่างมันเป็นบทพิสูจน์ทั้งนั้น
ค่ะ ถ้าสมมติเราผ่านจุดจุดที่มันแบบตรงเนี้ยได้อะ
มันจะทำให้เราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
แล้วข้างหน้าน้องต้องไปสู้แบบกับต่างประเทศมิดอินเตอร์อย่างนี้ค่ะ
ก็อยากให้น้องทำให้เต็มที่ไม่ต้องคิดมากค่ะ
การที่เราได้ตำแหน่งแล้วหนูเชื่อว่า
เขาต้องเห็นศักยภาพในตัวน้องค่ะ
ว่าน้องสามารถที่จะสู้กับต่างประเทศได้ค่ะ
ก็หลังจากที่เดินสายขอบคุณสื่อมวลชนเสร็จนะคะ

แล้วก็สองเนี่ยก็คือบุคลิกการเดิน
การเดินเราจะต้องแบบว่าดูสาวเต็มตัวกว่านี้ค่ะแล้วก็

มันจะทำให้แบบว่าลิ้นรัวลิ้นพันแล้วก็
เหมือนแบบควบคุมอะไรตัวเองไม่อยู่ค่ะ
แต่คือพอเรามายืนจุดนั้น
เราก็ต้องดึงสติเรากลับมา

ในเรื่องพวกนี้เราก็ต้องกลับไปพัฒนาด้วยค่ะ
เหมือนเวทีนี้ประเทศเราเป็นสายสะพายตัวแม่ด้วยกดดันไหมคะว่าเมื่อปีที่แล้วเราก็เพิ่งได้มงมาด้วยค่ะ

ทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องทำอะไรก็ได้ให้ออกมาดีที่สุดค่ะ
และในเวทีหน้าที่โยจะต้องไปประกวดเนี่ย
เราก็ต้องเหมือนติวเข้มให้มากกว่าเดิมอะค่ะ
เหมือนแบบต้องโตขึ้นแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูเป็นนางงามที่มีบุคลิกท่าทางที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะก็สำหรับวงการบันเทิงนะคะโยก็พอจะที่จะผ่านเบื้องหน้ามาบ้างแล้วค่ะ
แล้วโยก็เรียนนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงอะไรอย่างนี้ค่ะ
โยก็อยากจะลองทำแบบว่าเบื้องหลังดูบ้างว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมีวิธีการทำยังไง
แล้วก็มีกระบวนทำยังไงก่อนที่จะออกมาเป็นสื่อเต็มรูปแบบนี้ค่ะ
ก็อยากจะลองทำตรงนี้ดูด้วยค่ะ
ใช่ก็อยากเป็นไม่ว่าจะเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็ถ่ายแบบเดินแบบนะคะ
เราคิดว่าการที่เรานั้นได้ทำอะไรสิ่งแปลกใหม่มันคือเหมือนเป็นกำไรชีวิตของเรา
แล้วก็เราก็รู้สึกภาคภูมิใจที่เราได้ทำตรงจุดนั้นด้วยค่ะ
ก็สำหรับหนูนะคะยังไม่เคยแบบว่ามีผลงานบันเทิงเลยค่ะ
ถ้าสมมติได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่เห็นศักยภาพก็ยินดีค่ะ

แล้วก็อยากจะเป็นนางโชว์ด้วยค่ะ
ค่ะก็สำหรับตัวโยนะคะก็คือการที่เราจะอยู่ในสังคมนี้ได้เราก็ต้องเริ่มจากตัวเองค่ะ
เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพศทางเลือกในรุ่นน้องนะคะ
อยากจะฝากถึงว่าเราควรที่จะปฏิบัติตัวให้ดีอย่างให้กับสังคม
ทำให้สังคมได้รู้ว่าการที่เราเป็นแบบนี้เป็นเพศทางเลือกแล้วก็หลากหลายทางเพศเนี่ย
เราก็สามารถอยู่ในสังคมนี้ได้แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคมนี้ได้ค่ะ